เข้ารับฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
สำหรับคดีแก้ไขสัญญาสัมปทานดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศเพื่อที่จะให้เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มชินคอปนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ

นายแพทย์สุรพงษ์ยอมรับนะคะว่ามีความกังวลกับคำตัดสินที่จะออกมาในวันนี้ค่ะเพราะก่อนหน้านี้เคยถูกศาลตัดสินให้จำคุกแต่รอลงอาญาในคดีแทรกแซงการแต่งตั้งบอร์ดของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแต่ก็พร้อมน้อมรับคำตัดสินค่ะ
ในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้า
โดยทราบดีอยู่แล้วว่าเหตุที่บริษัทขอลดสัดส่วนการถือหุ้น
เพื่อต้องการหาพันธมิตรขยายศักยภาพในการแข่งขัน
โดยนายแพทย์สุรพงษ์ยอมรับนะคะว่ามีความกังวลในฐานะจำเลย
เพราะยังมีคดีที่ถูกตัดสินจำคุกแต่ให้รอลงอาญาอยู่ด้วย
แต่ก็พร้อมน้อมรับคำตัดสินของศาล
ขณะเดียวกันนะคะบริเวณศาลบริเวณด้านข้างศาลค่ะ
กรมราชทัณฑ์ก็มีการนำรถผู้ต้องขังมาจอดเตรียมพร้อมไว้ตามขั้นตอน
ในการฟังคำพิพากษาทุกครั้ง
การแก้ไขสัญญาสัมปทานดังกล่าวนะคะเป็นหนึ่งในข้อกล่าวหาที่อัยการสูงสุด
ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ให้ทรัพย์ของนายทักษิณตกเป็นของแผ่นดินในคดีร่ำรวยผิดปกติ
โดยชี้ว่าการแก้ไขสัญญาดังกล่าวเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มชินคอร์ปอเรชั่น
ส่งผลให้รัฐเสียหายกว่า สี่พัน ล้านบาท
ขณะที่นายทักษิณได้ประโยชน์จากกรณีนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
นายแพทย์สุรพงศ์ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาจำคุก หนึ่ง ปีปรับ สองหมื่น บาท
ฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ฝ่าฝืนกฎหมาย และมีผลประโยชน์ทับซ้อน
กระทำการแทรกแซงเสนอชื่อสามอดีตผู้บริหารธนาคารทหารไทย
ธนาคารกรุงไทยเป็นกรรมการคัดเลือกบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยปี สองพันห้า
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปี เนื่องจากไม่เคยต้องโทษมาก่อน
ประกอบกับต่อมามีการยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือก
และบอร์ดธปท.ที่ได้รับการแต่งตั้งดังกล่าวจึงไม่ก่อให้เกิดความเสียหายมากนักค่ะ
ล่าสุดนะคะศาลมีคำสั่งเลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ส่วนผลคำตัดสินติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ